ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับอยู่ที่พื้นที่ถ้ำหลวงนะครับ
ก็ใกล้ถ้ำหลวงนะครับไม่รู้ว่าความคืบหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามที่จะตรวจสอบกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นจนถึงขณะนี้นะครับว่าความจริงคืออะไรนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการนำ สิบสาม คนออกมาจาก
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยังไม่มีคำยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าจากทางสอรมายืนยันว่ามีความคืบหน้าอย่างไรในการเข้าไปปฏิบัติในการนำพา สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงนะครับซึ่งหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวจะรายงานเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็ถูกต้องแม่นยำนะครับส่วนบรรยากาศที่นี่นะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับก็ยังคงเต็มไป

รายงานอยู่ที่นี่นะครับไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ มีสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับยังคงปักหลักเพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าผลการปฏิบัติการเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีคำสั่งจากศูนย์อำนวยการร่วม

มีการจัดระเบียบสื่อได้เข้มงวดมากที่สุดแม้ว่าเมื่อช่วงเช้าหลังมีคำสั่งนี้ออกมา
ก็กังวลว่าจะรายงานข่าวให้น่าสนใจน่าติดตามได้อย่างไร
ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงนะครับแต่ก็ยินดีปฏิบัติตาม
และคิดว่านี่อาจเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่จะสามารถนำไปปรับใช้กับสื่อไทยได้ครับ
ดังนั้นพอเราถูกจัดระเบียบเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ
ที่มาจากการแข่งขันของทีวีที่มันค่อนข้างจะสูงด้วย
แต่ว่าทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องของการจัดระเบียบในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
มันทำให้ผลกระทบต่อการรายงานข่าวหรือไม่มันมองได้สองมุมว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรายงานข่าวในมุมมองอื่นได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าข่าวที่เรานำเสนอไปเนี่ย
อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นมุมของทางราชการเท่านั้นเอง ที่สภาพอากาศตลอดทั้งวันนะครับ
มีฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องมีฝนตกหนักในช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ
แต่ว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็ไม่เฉอะแฉะมากเหมือนกับด้านบนเขานะครับ จากการตรวจสอบของกรมอุตุนิยมวิทยาเชียงรายก็ระบุว่าสภาพภูมิอากาศตลอดทั้งวัน
วันนี้เนี่ยจะมีสภาพฝนตกโปรยปลายประมาณร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะอำเภอแม่สายที่ภูมิประเทศเนี่ยเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักสูงครับ
ส่วนระหว่างวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่เก้าถึงวันพุธที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ฝนจะเพิ่มปริมาณครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นจนกระทั่งถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
หากตกหนักจะมีปริมาณวัดได้มากกว่า สามสิบห้า มิลลิลิตรครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณอบต.
โป่งผานะครับซึ่งเป็นจุดที่สื่อมวลชนทุกสำนักทั้งไทยและก็ต่างประเทศรอปักหลักเพื่อที่จะฟังแถลงการ
อย่างเป็นทางการที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนะครับจากทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมนะครับ
ยืนยันว่าวันนี้จะสามารถพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้มากน้อยขนาดไหนและทุกคน
ก็ยังขอให้การปฏิบัติครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์ก็คือ สิบสาม ชีวิตปลอดภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคนก็ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากบริเวณอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ครับขอบคุณครับคุณยุธยาตุ้มมีครับก็รายงานสดมาจากพื้นที่นะครับณขณะนี้เนี่ยมีรายงานข่าวเข้ามาเยอะนะครับ
ถ้าออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับมาถึงปากถ้ำเนี่ยจะมีโรงพยาบาลสนาม
แล้วตามแผนที่ซักซ้อมกันมาตลอดก็คือขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วนำส่งโรงพยาบาลเลยนะฮะโรง